คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุระทึกที่ร้านส้มตำที่กำแพงเพชรกันบ้างนะครับ
ให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เอาเอาไปทำเขาทำไม เอาไปทำเขาทำไมเนี่ย เอา
เอาเอากูมีดกู

แทงตายนะมึงจะบอกให้
เขามาซื้อของมาทำ
โทรศัพท์ไปแจ้งเลยแจ้งเลยจับเลย แม่งพฤติกรรม
ยาบ้าเกิน

โทรแจ้งสิโทรแจ้งสิ
รีบไปหาเร็วๆ
นี่แหละฮะมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งคือขับรถกระบะมานะคุณนะ
มาจอดไว้แล้วแล้วก็ลงจากรถ

อยู่เมื่อกี้เห็นคนเสื้อเหลืองที่ขี่รถจักรยานยนต์มาไหมฮะ

ไม่ได้มีเรื่องกับผู้ชายที่ขับรถกระบะมาเลย
เป็นแค่ลูกค้าที่จะมาซื้อส้มตำอยู่

ก็ถูกผู้ชายคนที่ขับรถกระบะเนี่ย

ดึงเสื้อลงมาแบบนี้แล้วจะทุบตีแบบนี้

กระทั่งมีผู้ชายเสื้อสีฟ้าเข้าไปห้ามปราม
ผู้ชายเสื้อสีฟ้าก็โดนหางเลขไปด้วยนะครับ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยเพจอีซ้อขยี้ข่าวนะครับ
ชาวเน็ตเห็นแล้วบอกเอ๊ะสงสัย
พฤติกรรมของคนเสื้อลายสก๊อต

เพราะหลังจากที่เหมือนจะทำร้ายผู้ชายสองคนนี้แล้วนะคุณเขากลับไปที่รถเปิดประตูแล้วไปหยิบอะไรมารู้ไหมคุณปืนครับนี่ไปหยิบปืนอาก้าที่อยู่ในรถ
นั้นคลิปนี้ก็ตัดไปนะฮะแล้วก็ในส่วนของแม่ค้าขายส้มตำคนที่อยู่ในร้านเนี่ย
ก็ตกอกตกใจรีบให้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราเห็นคลิปแล้วนะฮะ
ก็ได้ลงพื้นที่ครับไปยังร้านส้มตำที่เกิดเหตุนะครับ

ว่าอยู่ที่ตำบลมหาชัยอำเภอไสงามจังหวัดกำแพงเพชร
ไปพบกับนางสาวชนทิชาเนยคำเจ้าของร้านส้มตำ
เธอบอกว่าขณะเกิดเหตุนะ
เธอรีบถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานเลย
โดยชายใส่เสื้อสก๊อตลงมาจากรถกระบะ
อยู่ก็เข้าไปทำร้ายชายที่เป็นลูกค้า
ที่ใส่เสื้อสีเหลืองนะฮะเขาชื่อนายวิศนุผู้อ่อน
แล้วก็คุณลุงของเจ้าของร้านก็คือผู้ชายคนที่ใส่เสื้อฟ้าเนี่ย
ที่จะไปห้ามปรามก็ถูกทำร้ายไปด้วยนะครับ
คือคุณลุงสุธาอายุห้าสิบเจ็ดปี
ทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ก็ตกใจกับเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้เป็นคู่อริกันเลยไม่ได้มีเรื่องกันเลย
แต่อยู่คนเสื้อลายสก๊อตมาทำร้ายร่างกายแบบนี้นะครับ
แล้วก็ตอนนี้ผู้บาดเจ็บทั้งสองคน
คือลูกค้าแล้วก็ลุงของเจ้าของร้านส้มตำเนี่ย
เดินทางไปแจ้งความไว้ที่สพไสงามเรียบร้อยแล้ว
พนักงานสอบสวนนะฮะอยู่ระหว่างการสอบปากคำ
แล้วก็ส่งตัวไปให้แพทย์ตรวจร่างกาย
ทีนี้ก็ได้คลิปนี้เป็นหลักฐานแล้วคุณนะ
ก็เห็นหน้าชัดเจนเหมือนกันและอีกอย่างนะเห็นรถชัดเจนเหมือนกันนะครับ
ก็ต้องสืบจากรถสืบจากหน้าด้วย
ว่าคนนี้เขามาก่อเหตุแบบนี้ทำไมทะเบียนก็ชัดเจนนะฮะ
แล้วเห็นเมื่อกี้ไหมถือปืนเนี่ยโอ้โห
แบบกลางไม่กลัวใครเลยนะฮะ
เรื่องนี้ต้องหาคำตอบให้กับประชาชนให้ได้นะครับ
งั้นจะเป็นอันตรายต่อประชาชนนะฮะ